อะถ้าเราถามว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ย
มันอาจจะทำให้เต๋าโสดขึ้นมาเราจะรู้สึกยังไง